ชอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขชอบอยากแสดงออก
เราก็เลยแสดงออกว่าเนี่ย ไอ อนุสาวรีย์ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นพระบุรุษของเราซึ่งสร้างขึ้นมา
แล้วเขาก็เอาเอาเนี่ยเอาธูปเอาเทียนเอาอะไรเนี่ยกราบไหว้
แล้วก็ตาช่างตัวนี้เนี่ย ตาช่างตัวนี้เนี่ย ก็คือ สองร้อยห้าสิบสวเนี่ย มีแต่คนโจมตีสวว่ามีการเลือก
แต่เขาก็เลยเข้าใจว่า สองร้อยห้าสิบ สวเนี่ยก็คือตัวแทนของหลายๆล้านคนที่อยู่ในประเทศไทย
ซึ่งรัฐธรรมนูญเป็นคนกำหนดแล้วประชาชนก็ผ่านรัฐธรรมนูญตัวนี้มา
ผ่านประชาพิจารณ์ทำอะไรถึงเป็นรัฐธรรมนูญมา แล้วก็มีสิทธิ์ให้สวสองร้อยห้าสิบคน นี้ก็
ก็เลยทำตาชั่งแต่ว่าในตัวนี้ที่ไปถ่ายมันเอียงใช่ไหม
เพราะว่ามันติดกาวไม่ดีมันก็เลยเอียง เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูเลย ครับมัน ครับ ครับ
มันติดกาวติดเอง อะไรสองกราวสองกาวสองหน้าจับไปจับมามันก็เลยเอียง
เนี่ยนี่แหละครับ ครับ นี่ครับโดย มีทหารมีตำรวจเข้ามาไหม ครับ ผมก็เลยบอกว่าทหารไม่มีสักนาย
ไม่มีใครเข้ามาทหารจะเข้ามาทำไมเพราะมันไม่มีไม่เป็นเรื่องที่ทหารจะเข้ามาให้ความรู้อะไร
เพราะเป็นการไหว้ครูผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามีตำรวจเข้ามาอยู่ถามน้อง
มีตำรวจเข้ามาเพราะเขาต้องมาดูแลความสงบความปลอดภัยให้เราอยู่แล้ว
สองท่าน มามาอยู่นี่นะ เออมาพอเสร็จปั๊บทางนี้ก็ส่งเฟซตัวนี้ให้ผมเนี่ย ครับครับ ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ
ผมก็เลยรู้ว่ามันเป็นเฟซแล้วทีนี้ มันเป็นเฟซแล้วเนี่ยว่า เป็นลงว่า มีอะไรเนี่ย
มีการจัดงานแล้ว มีเรื่องแจ้งครับพานนี้ขณะนี้ตำรวจทหารได้เข้ามา
ชุมพลวิสัย แต่งให้เด็กไล่ลบฟาดออกนี่มันก็มีเป็นประเด็น
ทีนี้เป็นประเด็นก็เป็นประเด็นไปทั่วประเทศทีนี้ ครับใช่
ก็มีคนลงไลน์ลงอะไรมาหาว่าทหารมาแล้วนี่
เนี่ยผมผมปฏิเสธเลยว่ามันไม่มีทหารมา มีตำรวจมาเพราะเราทำ เอ็ม โอ ยู กับตำรวจตลอด
บางวันเนี่ยนาย บางวันเนี่ยท่านผู้กำกับเนี่ยมาอำนวยความสะดวกจราจรอยู่หน้าโรงเรียน
ตีห้าแกมามาทำช่วยเรา เพราะเพราะเพราะถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญกับเนี่ยแกมา
เช็ค เอาไปเอาให้เด็กเอาพานไหม เอาพานมาเช็ค
ก็เลยถามเด็กว่าทำไมเด็กถึงถึงทำแบบนี้

หมายถึงว่าเด็กมีจุดประสงค์อะไรในการการทำเนี่ย

กิจกรรมอะไร เออ เออมีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็จะมีกิจกรรมพี่น้องรับน้องสารรหัสของ
แล้วแล้วมีเจ้าหน้าที่อะไรเข้ามาอะไรอย่างที่เป็นข่าวมาไหมฮะ
ประมาณนี้ ในระหว่างที่พวกหนูกำลังอ่าอยู่บนห้องกับเพื่อนเพื่อรอไหว้ครูค่ะ พวกหนูก็ได้ยินแบบเพื่อนหลาย ๆ ห้องส่งมาเอ่อบอกว่า มีตำรวจเข้ามา พวกหนูก็เลยรีบวิ่งลงมาดูว่า มีมาจริงหรือเปล่า
แต่ว่าพวกหนูไปดูที่ห้องโสตสอบที่พวกหนูเอาพานเก็บไว้
แต่ว่าพวกหนูไม่เห็นพานแล้วพวกหนูก็เลยพวกพวกหนูก็เลยสงสัยว่าพานพวกหนูหายไปไหนแค่นี้ค่ะ
อืมแต่ไม่มีใครมา
ค่ะสำหรับพานนี้นะคะ ที่พวกหนูต้องการจะสื่อก็คือ
สวสองร้อยห้าสิบ เป็น ตัวแทนของ หลายล้านเสียงนะคะ
ก็คือเป็นเป็นตัวแทนของประชาชนนั่นแหละค่ะ
แล้วแต่คนจะมองว่ามันสื่อไปในทางไหน มันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละคนค่ะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วครับ

ศรัทธาในประชาธิปไตยพวกผมไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่อนุสาวรีย์ครับ
แล้วที่ทำเนี่ยเป็นเป็นรูปอะไรยังไงบ้างตรงเนี้ยสื่อความหมายยังไงฮะ
คือมันเป็นอนุสาวรีย์ที่มันที่ต้องพวกหนูต้องการจะสื่อนะคะ

เลยต้องการจะสื่อมาในรูปแบบของพานค่ะ